โคราชนะครับหญิงสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีนะครับ

เธอบอกว่าถูกแก๊งทวงเงินแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ยมาทวงหนี้แบบโหดเหลือเกิน
ทำร้ายจนแบบเบ้าตาช้ำดั้งหักแถมยังขู่ฆ่าอีก
แล้วบอกถ้าเกิดชดใช้หนี้ไม่หมดเนี่ยอยู่ที่นี่ไม่ได้

เชือดทิ้งเลย งอไปคุยข้างนอกดิ ไปคุยข้างนอกดิ เออมามามา ไม่

ไม่หมดมึงอยู่ตรงนี้ไม่ได้บ้านส้มมึงก็อยู่ไม่ได้
มึงอย่าคิดว่าให้แค่นี้มันจะจบ

ไอ้เนธนะกูจะไปยิงเอาคนไปยิงทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้มึงรู้ป่ะ
นี่เป็นไงล่ะโหดไปแล้วฮะเนี่ย จะเชือดคอทิ้งจะยิงทิ้ง อุ้ยถ้าใช้หนี้ไม่หมดอยู่ที่นี่ไม่ได้เลยนะฮะ ค่ะ
นี่เป็นคลิปที่ผู้ชายสองคนนะครับ บุกเข้าไปในบ้านเข้าไปถึงในห้องนะฮะ ของ เบียร์นะฮะเบียร์เป็นหญิงสาววัยยี่สิบสามปีนะครับ
เธออยู่ที่ตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ แล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะคลิปนี้นะครับที่เขาบันทึกเอาไว้ได้นะฮะแอบถ่ายไว้
ขู่ฆ่าปาดคอนะทำร้ายร่างกายเขาทั้งเบียร์แล้วก็แฟนนุ่มก็เจ็บไปตามตามกัน
นี่คือเบียร์ น้องเบียร์อายุยี่สิบสามปี ค่ะ
เธอก็อัดคลิปเอาไว้หน้าตาบวมปูดดั้งหัก
วันที่สองสิงหาคม เธอก็เลยเอาคลิปของเธอเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน ท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราได้คุยกับน้องเบียร์นะฮะ เธอยังมีร่องรอยบอบช้ำอยู่ที่ใบหน้าและดวงตา
โอ้โห เบียบอกว่าเธอเนี่ยไปกู้เงินมาจากเจ้าหนี้นะฮะ
ที่มาทำร้ายเนี่ยเป็นเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบกู้มาสี่ครั้งนะครับ
ครั้งแรก ห้าพัน ครั้งที่สอง หนึ่งหมื่น ครั้งที่สาม หมื่นห้า ครั้งที่สี่อีก เจ็ดพัน
รวมเป็นสามหมื่นเจ็ดทั้งหมดเนี่ยกู้มาประมาณหนึ่งปีแล้ว ต้องจ่ายดอกเบี้ย ร้อยละยี่สิบ ค่ะ
ไม่ใช่ต่อเดือนนะฮะต่อวัน ผมก็ถามไปแล้วนะว่าเอ๊ะตกลงร้อยละยี่สิบเนี่ย
ถ้าจากสามหมื่นเจ็ดนี่มันตกเจ็ดพันห้านะ ต่อวัน ต่อต่อวันนะฮะที่เรียกว่าเอ๊ะต่อเดือนหรือเปล่าต่อวันครับ
แต่เธอไม่มีให้ฮะสุดท้ายเจ้าหนี้คนนี้เนี่ย
เคยบุกมาถึงห้องนะครับแล้วบอกว่าถ้างั้นก็เปลี่ยนมาจ่ายดอกเป็นต่อสัปดาห์ก็ได้
ลดให้เหลือสัปดาห์ละสองพันเธอก็ไม่มีให้ฮะเธอบอกเธอก็หาไม่ได้นะครับ
หนี้ก็เลยบุกมาทำร้ายเธอแล้วก็แฟนหนุ่มของเธอเธอเนี่ยโดนต่อยไปสามสี่ทีนะฮะ
ที่ใบหน้านะครับจนบาดเจ็บอย่างที่เห็นแล้วยังขู่ฆ่าเอาไว้บอกถ้าใช้หนี้ไม่หมด
ก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ โดยคนที่ก่อเหตุอ้างว่ารู้จักกับตำรวจนะเธอก็เลยเกรงว่า
จะไม่ได้รับความเป็นธรรมและเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยเลยไปแจ้งความนะครับ
เพราะว่าเจ้าหนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะข่มขู่เธอเท่านั้นแต่ระรานไปถึงบ้านของปู่ของเธอด้วย
หนูก็คิดว่าถ้าส่งไปเรื่อยส่งไป
เขาขู่คนรอบข้างหนูด้วยซึ่งแฟนเขาก็ไม่ได้รู้
เรื่องอะไรกับหนูด้วยเพราะว่าเพิ่งคบกัน
ส่วนญาติของน้องเบียร์นะครับก็คืออาแล้วก็ปู่นะฮะ
บอกว่าตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมีชายชายชะกันสี่คน
เดินเข้ามาในบ้านมาทวงหนี้บอกหนี้ของหลานสาว
แล้วก็ข่มขู่เอาไว้ชี้หน้าด่าทออย่างหยาบคายด้วย
ถามหลานสาวหลานบอกกู้เงินนอกระบบมา
เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวไปลงทุนขายของแต่ทีเนี้ยมันเจ๊งนะ
ไม่มีเงินจ่ายดอกเจ้าหนี้ก็เลยมาทำร้าย
เขาก็บอกเออถ้าเกิดจะยังไงก็คุยกันดีก็ได้
ไม่ใช่มาทำร้ายมาข่มขู่แบบนี้นะครับ
เรื่องทางคดีนะครับตำรวจสพนสูงนะครับ
ได้ติดตามเจอตัวเจ้าหนี้แล้วนะฮะนายสวัสดิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
นี่ครับ คนที่อยู่ในคลิปนะฮะเขาบอกว่าเขาลงมือทำจริงยอมรับ
เพราะโมโหเขาอยากได้เงินคืนเบื้องต้นตำรวจนะครับ
แจ้งข้อหาก็คือบุกรุกทำร้ายร่างกายปล่อยเงินกู้คิดดอกเบี้ยเกิน
อัตราที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเดี๋ยวจะขยายผลจับกลุ่มคนที่ร่วมก่อเหตุมาดำเนินคดีด้วยฮะ